พูดถึงเรื่องของพวกผ้าไทยเนี่ยก็มีหลายแบบใช่ไหม
อย่างผ้าครามเนี่ยก็ถือว่าเป็นผ้าที่สวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมผ้าครามนี้นะคะถูกได้
รับเลือกจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ค่ะ
ไปผลิตเป็นสินค้าที่ระลึกนะ
ผ้าไทยดังไกลไปทั่วโลกเลย
เอาไปเปลี่ยนแปลงเอาไปผลิตเป็นแบบไหนไปดูกัน
ดูตั้งแต่กระบวนการผลิตเลยนะ
ชาวบ้านกลุ่มทอผ้าครามบ้านนาขามตำบลเชิงชุมอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครเนี่ยค่ะ
ช่วยกันเก็บใบครามที่มีอายุที่เหมาะสมจากแปลงครามนะคะ
ทางกลุ่มเขาร่วมกันปลูกเอาไว้
เพื่อที่จะไปทำเป็นวัตถุดิบตั้งต้นในการทำน้ำคราม
แล้วก็จะเอาไปใช้ย้อมผ้าคราม
ซึ่งนี่คือสีธรรมชาติที่ใช้มานานเป็นพันปีเลยนะคะ
สำหรับการผลิตผ้าครามนี่
ขั้นตอนต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างยุ่งยากซับซ้อน
แล้วก็ถือว่าต้องใช้ความรู้มากเลยนะคะ
และที่สำคัญคือต้องมีความอดทนความพยายาม
และทุกส่วนต้องทำตามขั้นตอนเป๊ะ

และขั้นตอนที่เห็นนี่คือการกระแทกใบครามให้มันช้ำ
พอมันช้ำมันก็จะได้สีที่ออกมาชัดเจน
ทำไว้แบบนี้ข้ามวันเลยนะคะคุณผู้ชม
จากนั้นพอได้น้ำครามข้ามคืนแล้ว
ก็ต้องทำการโจกคราม
นี่คือการโจกครามก็คือการตักน้ำย้อมขึ้นลง
ขึ้นลงเหมือนให้ออกซิเจนมันเข้าไปภายในน้ำเนี่ยนะคะ
ว่าในครามเนี่ยมันมีชีวิตคุณต้องให้เขามีชีวิตอยู่
มันก็ทำให้สีชัดขึ้นด้วยสวยขึ้นด้วยเนี่ยนะคะ
จากนั้นก็นำเส้นใยที่ผ่านการทำความสะอาดแล้วนะคะ
มาจับเป็นวงแล้วก็ย้อมลงไปในน้ำคราม
ยิ่งย้อมยิ่งแช่หลายครั้ง
ก็จะทำให้สีครามนั้นเข้มขึ้นชัดขึ้นด้วย
พอย้อมเสร็จแล้วก็บิดให้เส้นใยมันหมาด
แล้วก็นำขึ้นจากหม้อย้อมไปตากในที่ร่ม
แบบนี้ ตากแดดก็ไม่ได้ด้วยเพราะเดี๋ยวสีจะเพี้ยนสีจะเปลี่ยนนะคะ
ที่เรานำเสนอไปเพราะว่าเรื่องนี้นี่เป็นความภาคภูมิใจจริงค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของชาว บ้านกลุ่ม ท อผ้าค ราม บ้านนาขามนี่ดังไปไกลระดับโลกเลยนะคะ The origin of indigo dye.
มาร่วมออกแบบมาถ่ายทอดความรู้จนต่อยอดพระคามธรรมดา

สโมสรนี้เป็นสโมสรฟุตบอลใช่ไหมคะชื่อดังเป็นของอังกฤษแต่ว่าเจ้าของนั้นเป็นคนไทย
เลือกที่จะเอาผ้าครามผลิตมาเป็นของที่ระลึก
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นหมวกเป็นผ้าพันคอเป็นกระเป๋าเป็นเสื้อโปโลหรือว่าหมวกไหมพรม
แล้วก็นำไปจำหน่ายทั่วโลกเลย
คุณผู้ชมดูสิจากผ้าครามที่เราอาจจะคุ้นเคยทั่วไปผลิตออกมาเป็นกระเป๋าสวยแบบนี้
เป็นหมวกแบบนี้แล้วก็มีแบรนด์แบบขึ้นชื่อด้วย
เนี่ยพอทางเจ้าของสโมสรเขาเล็งเห็นถึงตรงนี้ว่าสีมันใช้ได้นะ
ก็เลยเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นของที่ระลึกขายให้กับแฟนแฟนคลับ
พอเอาผ้าไทยมาผนวกเข้าไปแล้วแหมมันก็ถือว่าเป็นการนำของไทยเนี่ย
ในฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก เป็นแชมป์ที่มหัศจรรย์มาก
บอกว่าต่างชาติเนี่ยชอบผ้าย้อมครามมากฮอลลีวูดอย่างนี้
เขามาสั่งผลิตไปเพื่อที่จะเอาไปใช้ในผลงานต่างมากมาย
ฉันก็มีโอกาสได้ใส่ผ้าครามไปเกาหลีใช่ไหมใช่
มีรูปให้ดูด้วยน่ารัก อ่าไหนเราดูหน่อยดิ
แล้วก็เอาไปใส่ที่เกาหลีมีคนชมเยอะมากว่าแบบชุดสวย
คือตัดเย็บดีนะคะออกแบบสวยเนี่ยมันก็ทำให้ผ้าไทยยกระดับได้
วันนั้นนี่คุณยิ้มหน้าบานเลยนะมีแต่คนชมว่าสวย
จริงไม่ได้ชมดิฉันนะคะ ชุดค่ะ ชมชุด
แต่ก็เราก็มีความภาคภูมิใจไงที่เราได้ใส่ชุดผ้าย้อมคราม
แล้วก็ตัดแบบร่วมสมัยออกไปให้แบบชาวต่างชาติได้เห็นว่า
นี่แหละมันคือผลงานมันคือภูมิปัญญาของคนไทยที่เราภาคภูมิใจ